เช่นเดียวกับข่าวนี้นะคะก่อนหน้านี้ใครที่ติดตามในโลกโซเชียลของลูกทุ่งสาวสุดแซ่บ
คุณจ๊ะนงพนีนะคะโดยเฉพาะแฟนคลับเนี่ยใจเต้นตุ้มต่อมเลย
เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมไม่ค่อยเห็นรูปคู่รูปหวานของพี่แจ๊คกับน้องจ๊ะเลย
หลายคนก็สงสัยเอ๊ะหรือว่าข่าวหรือว่าเขาเลิกกัน

ก่อนหน้านี้คุณจ๊ะนงพนีได้โพสต์ข้อความนี้เลย

ยิ่งทำให้รู้ว่าชีวิตกูควรอยู่คนเดียวแบบ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมคะ ใครเห็นข้อความแบบนี้นะคะบอกเลยใจคอไม่ดีนะคะ โอ้โหแรงนะ
หรือว่าพี่แจ๊คน้องจ๊ะเนี่ยเขาจะมีปัญหากันจริงหรือเปล่าค่ะ
เพราะว่าคลิปหรือว่าภาพคู่ก็หายต่อมไปเลยพักใหญ่ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะคุณผู้ชม เอฟซี สบายใจได้เลยค่ะ
ทำคอนเทนต์ยอดฮิตค่ะพยายามจะบอกรักกันนะเพลงรักนะเว้ยเฮ้ย
รักเหมือนกันนะเว้ย ถูกต้องนะคะ การบอกรักแบบ hardcore สไตล์พี่แจ็คน้องจ๊ะเนี่ยแหละคุณผู้ชม น้องมิลลิน้องมิลลิ
พวกเราเนี่ยแหละค่ะ แล้ว ก็ในคอมเมนต์แซวพี่แจ๊คนะคะว่าเอาสงสัยต้องให้คอมเมนต์ต้องให้ไปทำการบ้านอีกนิดนึง จะ ได้คล่องกว่านี้ค่ะ แต่คอมเมนต์ส่วนใหญ่นะคะ ก็ไม่ได้ฟังหรอกนะคะ ว่าเขาจะพยายามร้องเพลงอะไร กัน ไม่ถูกคีย์ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าหลายคนดีใจมากนะคะ ที่เห็นคลิปของคู่นี้ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ อืม
บางคนบอกว่าโอ้โหพี่รอนานมากเลย คือมันห่างหายไปนานมาก
ชื่นใจนะคะที่เห็นทั้งคู่ยังรักกันดีนะคะ แล้วก็พากันบอกว่าความรักสไตล์พี่แจ็คกับน้องจ้าเนี่ยมันก็อารมณ์ประมาณนี้แหละค่ะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
เนี่ยบอกเลยดีใจนะคะชื่นใจจริงแล้วก็โล่งอกเหมือนกันนะ

บางทีกลับมาบ้านโอ๊ยฉันเหนื่อยแล้วฉันขอนอนดีกว่า

ทั้งที่เป็นนักร้องเสียงดีคุณภาพทั้งคู่
คอเวอร์แบบนี้แล้วก็ชื่นใจ